อยู่ดีๆเนี่ยเพื่อนคนนี้ชื่อในบอลคือมีคนฝากของมาให้ เขาก็รับมาเป็นเครื่องดื่มชูกำลังมีเงินมาหนึ่งร้อยไอ้คนฝากมาน่ะใคร ไม่รู้หรอกแต่ บอกเนี่ยบอลมีสาวฝากมาให้ แล้วเขาก็เอาคนที่เป็นคนถือถุงอะเอาเงินร้อยหนึ่งไปแล้วบอลบอกไม่เอาอะไม่ชอบกินเครื่องดื่มชูกำลังก็วางไว้ปรากอืม ครับอืมครับ ฏปรากฏเนี่ยค่ะคนที่กินค่ะฝากมาให้ขออภัยคุณผู้ชมในบอลเนี่ยคือคนที่กินแ ต่คนอีก อืม
คนนึงเนี่ยที่มีคนฝากมาให้คือในเอ็มเขาฝากมาให้เอ็มแต่เอ็มไม่กินแต่บอลน่ะเอาไปกินดูจังหวะเนี่ยเขย่าเขย่าอ่ะเขย่าแล้วแล้วมันจริงจริงตรงเขย่าอ่ะมันมีฟองฟู้ออกมาด้วยนะแต่ไม่รู้ทำไมเขาไม่ยอมผิดสังเกตเปิดออกมามีฟองแล้วยังกระดกกระดกกระดกกระดกเข้าปากไปนะคะคนที่กินแล้วรับเคราะห์แทนเพื่อนก็คือในบอลอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะคะที่อยู่ในร้านขายของชำ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ในบอลชื่อจริงว่านายจำลองอายุ สามสิบเจ็ด ปีเสื้อขาวนั่นแหละค่ะที่เขย่าเขย่าขวดอยู่เมื่อกี้อ่าเขาเป็นลูกจ้างของร้านนี้ ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังขวดนี้เข้าไปตอนตีห้าครึ่งแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะหวิดขิดเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าตีห้าครึ่งเช้าเมื่อวานนี้กินเข้าไปหลังจากนั้นสามชั่วโมงอ้าวอาการไม่ดีละเริ่มจากหน้ามืดหายาหม่องมาดมเอ๊ะเป็นอะไรจากนั้นแขนขาชาลิ้นเริ่มแข็งคนในร้านตกใจรีบเรียกรถพยาบาลมา

อะเอาเงินร้อยหนึ่งไปแล้วเอ็มบอกเราไม่กินน่ะ เอ็มวางไว้แบบนั้นแต่บอลบอกอ้าวถ้านายไม่กินเราขอนะทีนี้บอลดื่มเลยค่ะตอนที่บอลจะดื่มอย่างที่ขวัญบอกว่าเขาเขย่าขวดก่อนเอ้ามันมีฟองอากาศฟู่ออกมาถามว่าบอลแล้วบอลไม่สังเกตหน่อยเหรอยังจะกินบอลบอกโอ้ยพี่นักข่าวตอนนั้นผมง่วงขนาดนั้นช่วงตีห้าครึ่งผมไม่เอะใจหรอกเปิดฝาดื่มไปเลย
ไม่ได้เอกใจอะไรก็คือกูจะกินให้มันตื่นอ่าฟู่ฟู่มาเสร็จปุ๊บผมมาเปิด เปิดก็คือมันดังแก๊กก็คือฝาไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรก็เสร็จปุ๊บ

ทำไมกลิ่นมันแปลกปุ๊บก็ดกตามอีกตามอีกปุ๊บก็หมด
พี่บอลบอกกินไปได้สักครึ่งชั่วโมงเนอะ

เพราะก็ผมอยากจะกินให้ตื่นไง
ผมง่วงไงมันตีห้าครึ่งผมต้องมาทำงานที่ร้าน
แล้วประเด็นคือตอนผมเปิดมันต้องขวดใหม่ไหมล่ะพี่นักข่าว
ก็ตอนแกะมันยังแกรกเลย
เอ้าถ้าอย่างนั้นแล้วมันมีอะไรอยู่ในขวดได้ยังไงอะ
เจ้าตัวบอกอ้าวพอไปสังเกตปรากฏฝาขวดมีรูค่ะคุณคิง
มีรูเล็กๆเลยคาดเอาแบบนี้ว่าอาจจะมีคนตั้งใจฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าไป
อาจจะเป็นสารเสพติดก็ได้เข้าไปตรงฝาขวดนี่เห็นไหมคะ

ใช่เข้าไปตรงฝาขวดเลยสงสัยว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของคู่อริในเอ็ม
แต่นายเอ็มไม่ได้ดื่มเท่านั้นเอง
ด้วยการส่งตำรวจเข้าไปตรวจแล้วก็จับในเอ็ม
แต่กลายเป็นว่าในบอลเพื่อนมารับเคราะห์แทน
แม่ค้าใกล้กับร้านที่อยู่แถวนั้นนะคะเขาเล่าแบบนี้
เช้ามืดวันนั้นตอนที่กำลังเปิดร้าน
มีผู้ชายคนนึงที่เป็นคนถือเครื่องดื่มชูกำลังมา
รูปร่างผอมสูงใส่แมสมา
ก็เดินถือถุงเนี่ยมาแล้วก็มีเงินมาด้วย
มาหาแล้วบอกว่าเดี๋ยวฝากเอาไว้ให้เอ็มนะ

ผู้หญิงมีคนแอบชอบฝากมาให้และให้กินเลย

ทีนี้แม่ค้าท่านนี้บอกว่าไม่ได้คิดอะไรหรอกตอนนั้นน่ะ
พอในเอ็มเดินมาก็เลยหยิบถุงให้
เอาจริงจำหน้าได้แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นใคร
ไม่ได้เอกใจเพราะก็เห็นว่าก็มีคนซื้อของมาฝากบ่อย
ตอนนี้ตัวในบอลที่รับเคราะห์แทนเพื่อน
รักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่างทองค่ะ
ก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะดีขึ้นนะคะอาการเนี่ย

จะให้ตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ครับ ต้องระวังเลยนะฮะ
ของกินที่ได้มาจากคนที่เราไม่รู้จัก
คนแปลกหน้าตรวจสอบให้ดีก่อนนะฮะ